คุณผู้ชมคะคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราฝ่ายเดียวเท่านั้น
เกิดขึ้นจากคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนี่แหละ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะเอารถไปจอดที่หน้าร้านขายของชำ
ภรรยาเข้าร้านไปก่อนตัวเขาเองกำลังจะเดินตามไป
รถของเขานี่จอดนิ่งนะ จอด อ่า
เฉยเลยนะคะจู่มีรถมาจากไหนไม่รู้
พุ่งมาชนพลิกคว่ำไปทั้งสองคันเลยอ่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เนี่ยค่ะ รถคันนี้รถเก๋งคันนี้เขาจอดลงไปซื้อของภรรยาไปแล้ว
เข้าไปก่อนหน้านี้แล้วนี่คือสามีด้วยนะเนี่ย
กำลังจะเดินตามเข้าไปแล้วรถคันนี้มาจากไหนไม่รู้ค่ะ
พุ่งมาเลยโอ้โหนี่ถ้าเกิดเขาไม่ลงมาจากรถนี่นะไม่อยากจะคิดเลยนะ
ใช่เพราะมันพุ่งเข้าบริเวณด้านคนขับพอดีอ่าและเขาเดินมาเนี่ย
ช่วงที่เดินมานะแล้วรถเข้ามาชนเขาก็เฉียดตายไปนิดเดียวอีกเหมือนกันเนี่ย
เห็นไหมคะ เขาวิ่งนะเขาเดินลงมาประมาณห้าเก้าได้
แล้วก็คงจะได้ยินเสียงอะหันหลังไปปุ๊บวิ่งก่อนเลยอะทีเนี้ย
และลักษณะถ้าเดินหันหลังไม่ได้ยินหรือไม่ได้สังเกตอะไรก็คือขออภัยนะคะ
อาจจะโดนได้ อาจจะได้รับ บาดเจ็บได้แล้วรถคันที่พุ่งมาเนี่ย อืมอาจจะโดนลูกหลง
เป็นรถเล็กซัส แล้วเห็นไหมคะมองล้อหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ แบบนี้ ร้านค้าจุดนี้ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นร้านค้าริมทางบนถนนสายตราดแหลมศอกจังหวัดตราดนะคะหลังเกิดเหตุกู้ภัยและตำรวจลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยค่ะคน ค่ะ ยับเยินเหมือนกันนะ
รถเล็กซัสคันที่พุ่งมาชนชื่อว่าในโตมอนอภิชนสุกอายุสี่สิบเจ็ดปี
คุณคะถ้าคุณเห็นสภาพเนี่ยเขาต้องบาดเจ็บบ้างแหละเขาต้องเป็นอะไรบ้างแหละ
แต่คนขับรถเล็กซัสค่ะไม่ได้รับบาดเจ็บและรถคันที่เป็นรถเก๋งเนี่ย
ที่ถูกพุ่งชนเจ้าของชื่อว่าคุณพัชชัยวุฒิสันคนที่วิ่งหนี
ไม่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแต่คนที่ได้รับบาดเจ็บกลายเป็นภรรยา
ซึ่งเดินเข้าร้านไปก่อนหน้านี้ ไปสอบถามคนขับรถเก่ง
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถจอดรถจะลงมาซื้อของภรรยา
เดินเข้าไปแล้วตัวเขากำลังจะเดินกำลังจะเดินตามเข้าไปเนี่ยนะคะ
ตัวเองก็กระโดดหลบนะก่อนที่รถยนต์ทั้งสองคันชนกัน
บันทึกภาพในจุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับคนขับรถเล็กซัสค่ะ